เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย คือมันเห็นแต่ความรู้สึกว่า เครื่องจักรสีแดง มันสว่าง
ยิงทุกทีมที่ขวางหน้า นานมาก
จากคนที่เป็นแฟนบอลคนหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าไม่รักจริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจเชียร์ได้
แต่มันก็ยังมีคำถามในใจว่าเมื่อไหร่จะได้แชมป์ลีกสักที
แต่มันมีคำถามที่เราถามมาแต่ถามว่าทำให้เรา ชื่นชอบน้อยลงไหม
โก้นะ ก็เป็น เด็กที่

เล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อเล่นบาสเล่นวอลเลย์ เล่นแบดมินตันเล่นยิมนาสติก
แล้วก็หกคเมนตีลังกาวิ่งเป็นนักวิ่ง
เป็นนักวิ่งร้อยเมตรสี่คูณร้อย
วิ่งมาราธอนวิ่งทางไกล
ก็ครอบครัวเป็นครอบครัวนักกีฬา

คุณพ่อคุณแม่เป็น นักฟุตบอล

คุณแม่เป็นนักบาสเป็นนักวิ่ง
คือสมัยก่อนเราเราอาจจะไม่ค่อยมี
เขาเรียกว่า สื่อสารมวลชน
อาจจะมีทีวีหมู่บ้านละเครื่อง

แต่บ้านพี่โก้มีทีวีอยู่บ้านเดียวของหมู่บ้าน
เพราะว่าตอนนั้นใช้เครื่องหม้อแปลงปั่นไฟ
แล้วก็คนในหมู่บ้านก็จะมาดู ข่าว
มีมาดูกีฬาข่าวกีฬาข่าวอะไรที่บ้าน
มีนำมาดูหนังดูละครที่บ้าน
เราก็มีความรู้สึกว่า เราก็ได้ดูบอล ถ่ายทอด
ก็จะได้ดู ฟุตบอลหลากหลายจากหลายประเทศนะ

แล้วก็จะมี ฟุตบอลอังกฤษ

ถ้าเป็นแมตช์จริงๆแล้วอาจจะจำไม่ได้นะ
เพราะว่าเพราะว่าชุดยุคของนั้นยุคของลิเวอร์พูลในตอนนั้นเนี่ย
ก็คือเขาเรียกว่าเครื่องจักรสีแดง
เจอใคร ก็
ถล่ม เอางี้ดีกว่าเจอใครก็คือถล่มไม่เลี้ยง แล้วแล้วคำว่าเครื่องจักรสีแดงเนี่ยหมายความว่า เก้าสิบ นาทีเนี่ย ไม่มีหมด
แล้วยังต่อบอลสวยงาม แล้วก็ที่ชื่นชอบที่สุดก็คือแนวรุก
ไม่ว่าจะเป็น ปีเตอร์เบสลีย์เองจอห์นบาร์น เยนรัชและจริงๆช่วงหลังก็มีจอห์นอันบริด ด้วย
นะครับนะก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องจักรที่ทรงพลัง
นะครับ เหตุผลเลยเหตุผลเลยนะครับ ก็อันนี้คือเหตุผลที่เลือกเชียร์ แล้วถ้านักเตะในดวงใจถ้าให้เลือก คนหนึ่งครับจะเลือก คนหนึ่งเนี่ย

เราก็เลยคิดว่าเราเป็นนักฟุตบอลศูนย์หน้าตัวเล็ก

แล้วถ้าให้ลองจัดสิบเอ็ดตัวจริง สักหน่อยได้ไหมครับ สิบเอ็ด
ตัวจริงในทุกยุคเลยใช่ไหม

ในดวงใจเหรอโอ้ในดวงใจเนี่ย
ขอเป็นประตูก็ เป็นอ่าครับ
แบ็คขวาแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็น

เซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็น

แล้วเป็นมีเกมไหนในยุคนี้ครับ

แล้วก็เชียร์ทั้งสองทีม

ณวันนั้นเราเป็นลิเวอร์พูล นะ
เราก็เลยอยากให้ลิเวอร์พูลชนะ

มันเห็นแต่ความรู้สึกว่า เครื่องจักรสีแดง มันสว่าง
ยิงทุกทีมที่ขวางหน้า ถามว่าจำจำได้มากน้อยขนาดไหนอาจจำไม่มาก

ใช่ มันแค่ได้เห็นท่านี้ชูถ้วยนี่แหละทั้งทีมเนี่ย
มันก็ยังอยากเห็นว่าทีมรักของเราเมื่อไหร่จะได้กลับมาที
แล้วพอ มาถึงครั้งล่าสุดเนี้ยสามสี่ปีคือถ้า
คือถ้าให้บอกความรู้สึกว่ามันนานแค่ไหนว่ามันนาน นาน

จากคนที่เป็นแฟนบอลคนหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าไม่รักจริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจเชียร์ได้
แต่แต่ด้วยความที่เรารักในในสโมสร แพ้ชนะเราก็ต้องเชียร์
ใช่ไหมฉะนั้นแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะนานนานมาก
แล้วพอมาสู่สามสิบปีที่รอคอยอะแบบความรู้สึกจากตรงนั้นถึงตอนนี้เป็นไง พอ
ปีที่รอคอยเนี่ยมันก็อาจจะมีชดเชยในบางช่วงเวลา
ได้แชมป์เล็กๆน้อยๆนะแต่ก็แต่ก็พอที่จะชดเชยได้บ้าง
มันมีคำถามที่เราถามมาแต่ถามว่าทำให้เรา ชื่นชอบน้อยลงไหมมันไม่มี
จุดแข็งก็เอาเป็นว่าจุดแข็งมันเป็นเรื่องของแท็กติก
แต่ตัวผู้เล่นเนี่ย สไตล์การเล่นของฟุตบอลอังกฤษเนี่ย

ในยุคก่อนไม่ต้องพูดถึงมันก็ดุดันเปิดหน้าเขาแรก
แต่ สามสิบ ปีให้หลังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์
ไม่ได้เปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวแรกก็เหมือนเดิม
ผู้เล่นสำรองก็อาจมีเหมือนเดิม

เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้แชมป์ยุโรป
ถ้าได้แชมป์ลีกก็คงจะสมบูรณ์แบบมาก

ทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยต้องยอมรับเขาจริงๆว่า
เราเป็นแชมป์ปีนี้เนี่ยต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง
ไม่ได้หมายความว่าทีม ทีมที่เป็นคู่ต่อสู้เราด้อยลงไป
ปีที่แล้วเราไม่ได้แชมป์เพราะว่า ทีมคู่ต่อสู้เขาแข็งแกร่งมาก

แต่ปีนี้ทีมคู่ต่อสู้ของเราก็ยังแข็งแกร่งอยู่
แต่เราละเอียดมากขึ้น
เราละเอียดตรงที่แบบว่าแต้มหนึ่งก็มีผล

อย่างอย่างที่เขาบอกว่าเราจะไม่บุกมากขึ้นคือว่า

เห็นได้ว่าในปีนี้ บางเกมเน้นผล
พอได้ หนึ่งประตูแล้ว

แต่แต่ก่อนยังแบบมีเปิดแลก

เพราะว่าตอนนี้คนคู่ต่อสู้ก็เริ่มจับทาง ได้

ฉะนั้นเขาก็จะเห็นสิบเอ็ดตัวแรกเรา

แต่เชื่อว่าเขาดูไว้แล้ว

อาจจะถ้าถ้ารักษาผลงานได้ดีก็จะเป็นต่อได้
แต่เมื่อขึ้นแล้วก็รักษาฐานให้มันค่อยๆลง

ความเขาเรียกว่าเป็นช่วงของความมั่นใจ

วันนี้ แชมป์ยุโรปก็ได้แล้ว
แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้และ